คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมามีเหตุการณ์ประทึกเกิดขึ้นย่านบางชันนะครับ
เพราะว่ารถสองแถวเขาก็รับผู้โดยสารแล้วก็ผู้โดยสารที่ขึ้นรถสองแถวก็มีโหนอยู่ด้านหลังบ้าง
แต่ทีนี้มีรถบรรทุกคันหนึ่งขับตามรถสองแถวนี้และเบรกไม่อยู่ครับจนกระทั่งชนรถสองแถว
แล้วคุณคิดดูว่าผู้โดยสารที่โหนอยู่ช่วงท้ายของรถสองแถวเนี่ยโดนชนอัดก๊อปปี้ติดอยู่กับรถสองแถวเลย
นี่เป็นภาพที่ต้องเซ็นเซอร์ไว้นะครับเพราะเจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามที่จะช่วยเหลือนะครับ
แล้วก็พยายามที่จะเอาอุปกรณ์ในการตัดถ่างมาตัดเหล็กดูสิ
แล้วเป็นภาพสะเทือนใจผู้เสียชีวิตเสียชีวิตในลักษณะที่กำลังยืนโหนรถอยู่คุณผู้ชม
นะครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาผ้ามาคลุมไว้ก่อนนะฮะแล้วก็กู้ศพออกมานะครับ
เป็นอุบัติเหตุรถบรรทุกสิบล้อพุ่งชนรถโดยสารสองแถวบริเวณป้ายรถประจำทาง
ใกล้กับโรงพยาบาลนพรัชราชธานีถนนรามอินทาขาออกแขวงแล้วก็เขตบางชันนะครับ
หลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสนบางชันได้รับแจ้งเหตุก็รุดไปตรวจสอบ
พร้อมกับหน่วยกู้ชีพนพรัชล่ะครับแล้วก็อาสาสมัครมูลที่ร่วมกตัญญู
วิ่งระหว่างตลาดปัฐวิกรตลาดมีนบุรีบริเวณท้ายรถนี่แหละครับเป็นภาพสลดนะครับ
พบศพของนายสุภาชัยน้อยยะอายุ สี่สิบเอ็ด ปี สภาพแขนขวาหัก ขาขวามีบาดแผลฉีกขาด
ลักษณะศพยืนโหนท้ายรถสองแถวอยู่นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้ผ้าคลุมแล้วก็ใช้เครื่องตัดถ่างนำศพออกมา
จอดอยู่ในสภาพกันชนหน้ารถได้รับความเสียหายนะครับ
เจ้าหน้าที่จึงเร่งทำการเคลื่อนย้ายรถคู่กรณีทั้งสองคันออกจากที่เกิดเหตุ
เพราะว่าช่วงเวลาดังกล่าวเริ่มมีการจราจรที่ค่อนข้างจะติดขัดแล้วนะครับ
ส่วนผู้บาดเจ็บก็เป็นผู้บาดเจ็บที่โดยสารมากับรถสองแถวนี่แหละฮะ
มีสามรายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนพรัชราชธานีสองราย
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลนวมินทร์ไปเก้ารายขออภัยโรงพยาบาลนวมินทร์เก้าไปหนึ่งรายนะครับ
จากการสอบสวนทราบว่าขณะที่คนขับรถโดยสารสองแถว
ขับมาจอดเพื่อจะรับผู้โดยสารที่ป้ายรถประจำทางที่เกิดเหตุ
มีผู้โดยสารนั่งอยู่ที่ท้ายรถหลายคน
ส่วนผู้เสียชีวิตเองยืนโหนอยู่ที่บันไดท้ายรถ
จากนั้นมีรถบรรทุกสิบล้อขับวิ่งตามหลังรถสองแถวมา
แล้วก็เบรกไม่อยู่ครับจึงพุ่งชนท้ายอย่างแรง
ส่งผลให้เป็นเหตุการณ์ที่มีผู้เสียชีวิต และก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่มีการแจ้งข้อหาดำเนินคดีกับใคร
ก็ต้องสอบปากคำคนขับรถทั้งสองคันคือรถสองแถวแล้วก็รถบรรทุก
รวมถึงพยานซึ่งเป็นผู้โดยสารที่ได้รับบาดเจ็บก่อน
ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็รวบรวมพยาหลักฐาน
เพื่อดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดตามกฎหมายต่อไปนะครับ